สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ตรงนี้เลย เขาเนี่ยนะครับเจ็บแล้วกระเสือกกระสน
กระเสือกกระสนหนีจากจุดเกิดเหตุไปล้มอยู่กลางถนนครับ
หลังเกิดเหตุนะครับกู้ชีพโรงพยาบาลพระนารายณ์มาปฐมพยาบาล
นายพักกพลปานแก้วอายุสิบเก้าปีถูกยิงที่สีข้าง
โอ้โหทะลุหน้าท้องเลยนะ นะครับมันมันมันระยะ ค่ะ
แหมระยะประชิดนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พาส่งโรงพยาบาล
ต่อมาตำรวจภูทรเมืองลบบุรีนะครับกับพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าที่ตำบลท่าสารา

แล้วก็ที่รถกระบะสีขาวนะครับมีรอยถูกกระสุนอีกหนึ่งแห่ง
สอบถามนายธีรวัตรสังยัง

หลบหนีไปตำรวจภูทรเมืองลบบุรีนะครับทำงานเร็วนะครับ
หลังก่อเหตุไม่นานนะครับเข้าจับกลุ่มนายกันตะพงฮะ
นายกันตะพงแสงกล้าอายุยี่สิบแปดปีได้ที่ตะบนพุคำจาน
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเจ้าตัวสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็พาตัวไป ไปยึดนะครับปืนเป็นปืนสั้นลูกโม่นะครับ
ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งปลอก
ที่อยู่ในโม่นะครับแล้วก็รถกระบะที่ใช้ในวันก่อเหตุ
นี่ครับคันนี้ฮะ จากนั้นนะครับก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาพยายามฆ่ามีปืนนะครับ
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พาปืนไปทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนโดยใช้เหตุในชุมชนครับ